มาดูคนที่เขาโชคดีกันหน่อยดีกว่านะหวยเพิ่งออกไป

และคุณโป๊งเหน่งเป็นคนที่ คือซื้อทุกงวดและ ซื้อเยอะ ทุกงวดถูกบ่อย เออถูกบ่อย
รวมกันเนี่ยหนึ่งร้อยใบนะฮะ
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอายุทยาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์

หลังจากถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งร้อยใบ
เลขห้าแปดนะครับบอกว่าได้เลขเด็ดมาจากอ่างน้ำมนต์

พร้อมกับเล่าบอกว่าเขากับครอบครัวเนี่ยนะได้ไปร่วมพิธี
น้ำมนต์กลางหาวในค่ำคืนก่อนวันหวยออกครับ
ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีชาวบ้านต่างก็ไปมุงดูเลขในอ่างน้ำมนต์เป็นเลขอะไร
นี่ที่คุณอ่านข่าวไป
จำได้ใช่ไหมที่คุณถามผมว่าเฮ้ยเขาเอาตัวเลขมาวางไว้หรือเปล่า
ที่เรามองว่าทำไมชัดขนาดนี้

แล้วเนี่ยมันมีหลายเลขแต่คุณโป๊งเหน่งเขาติดใจเลขห้ากับเลขแปด

เขาก็เอาเลขตรงกลางนี่แหละไปซื้อ
และชอบตัวนี้มากอยู่แล้วก็เลยหาซื้อลอตเตอรี่

ลูกชายเนี่ยหกสิบใบรวมกันแล้วหนึ่งร้อยใบครับ
สุดท้ายมันถูกไง สองแสน สองแสนนอนหนอฟังเสียงเลยครับ ค่ะ อืม
หลังจากที่อาจารย์ท่านทำพิธีนะครับ ตัวเลขเขาเรียกว่าน้ำมนต์กลางหาวนะครับ
ก็สุดท้ายแล้วจนคนดูกันหมดแล้วผมก็สุดท้ายเลยก็เห็น ห้าแปด นะครับ
ก็ไม่กลับไม่อะไรเลยครับเพราะว่าเราเห็นแบบนี้นะฮะ
ทั้งครอบครัวเลยมายืนลุมดูกันจนคนกลับหมดแล้วก็เห็นห้าแปด
ก็ยังโชคดีนะครับที่ยังซื้อกันทันนะครับได้นะครับ
เล็กๆน้อยๆครับที่อาสมฤาษีเนรครับ
ใครอยากมาก็งวดต่อไปท่านอาจารย์ก็จะทำพิธีวันที่สิบห้านะฮะ
ก่อนหวยออกหนึ่งวัน จะมาพบกันที่อาสมฤาษีเนรนี้เป็นประจำ ครับผม
โอ้โหพูดแบบนี้เดี๋ยวคนก็แห่กันไปสิ นะฮะแหมเล็กๆน้อยๆเนาะ สองแสนเนาะค่ะ เออ
ของเราเล็กน้อยเนี่ยยังไม่เคยสัมผัสเลย
อันนี้สองแสนเนอะหนึ่งร้อยใบนะฮะซื้อได้ทันก็เยอะอยู่นะฮะ
คุณโป๊งเหน่งยังบอกด้วยว่าจะแบ่งเงินรางวัลไปร่วมทำบุญ
สร้างวิหารหลวงปู่ฤษีพรมเมษนะฮะ
ซึ่งที่ผ่านมาเขากับครอบครัวเองก็ถูกรางวัลแบบนี้
น้อยบ้างมากบ้างก็แล้วแต่โชคดวงกันไป
ส่วนตัวเป็นคนชอบเรื่องของการเสี่ยงโชคก็จะซื้อแบบนี้

คือโชคดีไงเราก็เห็นเหมือนคุณโป๊งเหน่งนี่แหละ
แต่เราไม่ซื้อไงเราไม่มีดวงไง
ฮะไม่สิผมล่านมาส่องใบฮ้ามแกดเหมือนกัน
มองตามปริบเรื่องของคุณโชคดี
ทำมาหากินด้วยมือกันต่อไป